เวลาเยอะแหละ ที่โปรยมาแบบนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมย้อนวันวานกันหน่อย
ซ้ายสีเหลืองหรือเสื้อเหลืองหรือเสื้อสีชมพูหรือจะเป็นเสื้อสีแดง
ฉันว่าไม่เหลืองก็ขาวอะ

มันถูก ไหมอะนี่เฉลยเลยละกันไม่ต้องทายกันเยอะนะคะ
เพราะแฟนพันธ์แท้พี่นางเห็นปุ๊บรู้เลยว่า
สาวชุดเหลืองคนซ้ายสุดค่ะ
คือพี่นางสิริพรคุณผู้ชม สวยไหมล่ะคุณผู้ชมดูนะ มันเหมือนไหม
คุณผู้ชมสี่สิบปีที่ผ่านมาพี่นางยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
ทีมงานเราไปเจอรูปพี่นางปัจจุบันใส่ชุดเหลืองถือรางวัลพอดี
ก็เลยนำมาเปรียบเทียบความสวยกันสักหน่อยเป็นยังไง
สี่สิบปีผ่านไปทำอะไรไม่ได้เลยเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาผู้จัดการส่วนตัวของพี่นางเมื่อวานนี้นะคะ
พี่นางเขาก็ฝากข้อมูลมาเล่าว่ารูปที่พี่นางโพสต์เนี่ยมันนานมากแล้ว
ตั้งแต่พี่นางอายุสิบหกบวกลบไปตอนนั้นก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะคะ
คือขึ้นเวทีประกวดธิดาตำบลดอนกลอยบ้านเกิดของพี่นางนั่นเอง
ใช่ค่ะพี่นางกลับมาจากธรรมนาคุณน้าของพี่นางก็มาบอกว่า
เนี่ยเขามีเวทีประกวดนะแล้วก็จับที่นางแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าทำผมกันเอง
แล้วก็ขึ้นประกวดปรากฏว่าคว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งไปครองค่ะ
ได้เงินรางวัลมาพอกรุบกริบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่นางเล่าว่าเอ้ยสมัยนั้น หนึ่งพันห้าร้อย เยอะนะไม่ใช่น้อยนะ
แต่ตัวพี่นางเองก็ไม่ใช่สายประกวดนางงามก็หยุดแค่เวทีนั้นเวทีเดียว
แล้วก็เข้าสู่วงการเพลงโด่งดังมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในชื่อของ
สิริพรอำไพพงศ์จนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ

เส้นทางนักร้องเส้นทางความสวยงามเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะมาถึงทุกวันนี้